ต้อนรับคุณผู้ชมสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ

ค่ะวันนี้วันหยุดเป็นวันครอบครัวหลายบ้านอยู่กับบ้าน
เพราะฉะนั้นดิฉันมีเคล็ดลับในการให้สามีนะคะอยู่กับบ้านนานไม่ต้องออกไปไหนเลยนะคะ
สำหรับครอบครัวบุญยรัตกรินนั่นเองค่ะของคุณเป้ยปานวาดนะคะ
ก่อนหน้านี้เขามีข่าวใช่ไหมว่ากระแสเตียงร้าวเตียงสั่นว่ากันไป

และหลังจากนี้ไปคุณเป้ยบอกเลยว่าฉันมีเคล็ดลับดีนะจ๊ะ
ไม่ต้องหวั่นกับกระแสข่าวนอกรู่นอกทางกับคุณสามีอีกค่ะ

แบบว่านอนไขว่ห้างอยู่บ้านสบายเลยนะจ๊ะ
เพราะว่าเคล็ดลับของเธอคือลูกชายสุดน่ารักนี่แหละน้องโปรด
ตามไปเลยค่ะให้คุณพ่อกลับบ้าน
ซึ่งพอนักแสดงสาวโพสต์คลิปลงค่ะก็มีเหล่าโซเชียลต่างแห่
เข้ามาชื่นชมในความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องโปรดแล้วก็แม่เป้ยนะคะ
รวมทั้งคุณแม่สุดแซ่บกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เข้ามา เม้นในบ้านนี้ด้วยเหมือนกัน อืม ค่ะ
แซวอย่างนี้ฮ่าเดี๋ยวขอจำไปใช้บ้างนะคะ
ซึ่งถ้าครอบครัวไหนจะนำเทคนิคนี้ไปใช้บ้างสาวเป้ยก็คงจะยินดีเหมือนกันใช่ไหมคะ
แล้วก็ช่วยข้อสูญชะตาโมงนุ่กด้วยเอง
กมากแล้วนะ กำลังไปส่ง แต่มันดึก

แล้วเนาะ ครับกำลังกลับนะครับ อื
เดี๋ยวค่อยโทรใหม่นะ

เป็นไงไม่ใจอ่อนรีบกลับบ้านอยู่ไหวเหรอ
ทำไมไปกินข้าวนานจัง

แต่ว่าสคริปต์ที่น้องพูดค่ะคุณ

มันมีความรู้สึกคุ้นไหม

ว่าเออทำไมนานจังทำไมกินข้าวอยู่อีกดึกแล้วนะ

เป็นดิฉันรีบเหยียบคันเร่งกลับบ้าน

บ้านนี้ผ่านไปไปดูอีกความน่ารักของครอบครัว

น้องออกูธค่ะจะเข้ารับการผ่าตัดดวงตาอีกครั้งนะคะ
เปิ้ลเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าคุณหมอได้แนะนำว่ากรณีของน้องออกูธ
เป็นกรณีพิเศษกว่าเคสอื่นเลยเนื่องจากว่าน้องมีอาการตาตาเหล่
รวมกับเลซี่อายหรือว่าตาขี้เกียจนั่นเองก็เลยแนะนำให้ผ่าตัดอีกครั้งในสองเดือนข้างหน้าค่ะ
แล้วก็ปรับระยะสายตาของน้องไปตามช่วงวัยซึ่งจะทำให้การรักษามีประสิทธิภาพมากขึ้น
โดยเขาเองแล้วก็ภรรยาไม่ได้กังวลกับการผ่าตัดในครั้งนี้นะจ๊ะ
เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะออกูธเป็นนุ่มแว่นตอนนี้ก็น่ารักดีนะคะ
เดี๋ยวโตขึ้นเนี่ยกล้ามเนื้อตาจะแข็งแรงมากขึ้น

เหมือนน้องออกูธเลยตอนเด็กฉันเป็นเลซี่อาย
ยังไงบ้างคุณแล้วคุณมีวิธีการรักษายังไงบ้าง?
แต่ตอนนี้เลซี่อายหายไปแล้วแต่ทุกวันนี้เลซี่อย่างเดียว
ขี้เกียจอย่างเดียวนั่นเองไม่ดีนะคะคุณ
หมอแบบน้องออกูธนี่แหละเดี๋ยวก็หายนะจ๊ะสู้จ้า
พ่อก็โพสต์ในอินสตาแกรมให้กำลังใจลูกชาย
แฟนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเช่นเดียวกันค่ะ
รวมถึงบันเทิงไทยรัฐนะคะก็ขอส่งกำลังใจดวงโตไปให้เลยนะคะคุณ ค่ะ